นพพลแสงคำทำแม็กซิมัมเบรกนะครับแต่น่าเสียดายที่ตกรอบสนุกเกอร์เวลส์โอเพน
ติดตามพร้อมกับข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจครับ
หมูปากน้ำหรือนบพลแสง คำนะ ครับนัก สอยคิวชาวไทยมือ สามสิบสองขอ งโลก What a great and thank
ทำแม็กซิมัมเบรก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนนในเฟรมที่ สอง
ในการพบกับมาร์คเชลบี้มือหนึ่งของโลกชาวเวลส์
ในศึกสนุกเกอร์อาชีพโลกรายการเวลส์โอเพ่นรอบ สามสิบสอง คนสุดท้าย
แม้ว่าจะลงเอยด้วยการแพ้ หนึ่งต่อสี่ เฟรมนะครับ
แต่ว่าหมูปากน้ำยังได้เงินรางวัลปลอบใจ สามหมื่นห้าพัน ปอนด์
หรือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
และเงินรางวัลจากการทำแม็กซิมัมเบรกครั้งแรกในชีวิตอีก
ปอนด์หรือประมาณ หกแสนแปดหมื่น บาท
หากไม่มีใครทำได้ต่อจากนี้จนจบรายการครับ
นายเนวินชิดชอบประธานบริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจำกัด
แถลงข่าวการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก
ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มีนาคม

ที่จัดขึ้นที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์
โดยมี สอง นักบิดของไทยได้สิทธิ์ไวลด์การ์ด
ก็คือติ๊งโน้ตธิติพงศ์วโรกร
และน้องตานนะครับรัชดานาคเจริญศรี
นักแข่งหญิงไทยคนแรกที่ได้ลงแข่งขันรายการนี้
ซึ่งนายเนวินได้เชิญชวนแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตมาชมการแข่งขัน

แม้จะไม่เทียบเท่าศึกโมโตจีพี
แต่ก็มีความน่าสนใจในเรื่องความทันสมัยของตัวรถ
และความสามารถของนักแข่งที่มีพัฒนาการดีขึ้น
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
ศึกสังเวียนเดือดวันแชมเป็นชิปสนาม
ที่อิมแพคอาริน่าเมืองทองธานี
คู่เอกนะครับน้องโอไก่ย่างห้าดาว
ชิงแชมป์วันซูเปอร์ซีรีส์มวยไทยที่ว่างอยู่

แล้วก็ยังมีนักสู้ไทยอีก ห้า คนให้ร่วมเชียร์ด้วยครับ